การประหลาดเกิดขึ้นในกุฏิวัดที่เพชรชบูรณ์นะครับท่านผู้ชมครับ
วัดทรัพย์สมทอดที่อำเภอบึงสามพัน ไม่รู้ว่าเกิดอะไรยังไงขึ้น
แต่ความร้อนเนี่ยมันขึ้นสูงเหลือเกินเป็นพลังงานจากอะไร
ที่กุฏิของท่านเจ้าวาดวัดนะฮะเจ้าวาดวัดทรัพย์สมทอด
คือที่กุฏิเนี่ยจะมีจุดที่วางเหรียญหลวงพ่อพัฒน์อยู่
หลวงพ่อพัฒน์ท่านอยู่ที่วัดห้วยด้วนที่นครสวรรค์นะฮะเป็นพระเกจิชื่อดัง
แต่จุดตรงนี้ฮะ อยู่ดีอุณหภูมิเนี่ย ที่วัดได้เนี่ยมันสูงถึงสามสิบแปดองศาเซลเซียส
นี่สามสิบแปดจุดหนึ่งด้วยจุดสองด้วยเห็นไหมขึ้นไปเนี่ย บางช่วงเนี่ยบอกขึ้นทะลุไปสี่สิบเลยนะ
องศาเซลเซียตเลย ถ้าไปยืนใกล้ๆเนี่ยไปสัมผัสเนี่ยจะรู้เลยว่ามันร้อนมาก
อันนี้คือจุดหนึ่งนะฮะ ในกุฏินะ แถวแถวโคนเสาที่วางเหรียญหลวงพ่อพัฒน์เอาไว้
อีกจุดหนึ่งเป็นแถวที่จำวัดของท่านเจ้าวาด นี่แถวนี้ก็มีความร้อนขึ้นมาเหมือนกัน
คือคนในวัดแล้วก็ท่านเจ้าวาดเนี่ยรู้สึกว่าเออมันร้อนผิดปกติก็เลยให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้ามาช่วยดู
วัดอุณหภูมิดูแต่ว่าด้านนอกตรงนี้เนี่ย มันเหมือนกับเนี่ยลองขุดหลุมลงไปดูนะ
เออว่ามันมีอะไรข้างล่างหรือเปล่ามีพลังงานไฟฟ้ามีสายดินหรือมีอะไรยังไงหรือเปล่า
ขุดหลุมแล้วก็ลองปล่อยน้ำไป น้ำไม่เต็มไม่ล้นนะฮะ มันเหมือนลงไปเรื่อย
นี่ฮะเลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น นี่มันจะเป็นโพรงข้างล่างใหญ่มาก
นี่เห็นไหม ท่านเจ้าวาดวัดทรัพย์สมอทอดนะครับพระครูสุริพัชโลภาสนะฮะ
ท่านบอกว่าเมื่อช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนะครับช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา
ท่านได้นำรูปหล่อหลวงพ่อพัฒน์ขนาดห้านิ้วแล้วก็เหรียญหลวงพ่อพัฒน์
รุ่นมหานิยมจากวัดห้วยด้วนที่อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์
ซึ่งผ่านพิธีปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว มาวางเอาไว้เพื่อรอให้ชาวบ้านเนี่ย
มาบูชานะ แล้วพบว่ามันมีความร้อนผิดปกติเกิดขึ้น
ทีแรกก็ยังไม่ได้คิดอะไรมาก ผ่านมาสามวัน
เอ๊ะทำไมมันร้อนมากขึ้นมีไอร้อนมากขึ้นเวลาเดินไปใกล้
ลองสัมผัสดูเนี่ยร้อนอย่างชัดเจน เอาเครื่องวัดอุณหภูมิมาตั้งวัดเนี่ย
บางช่วงเนี่ยขึ้นไปถึงห้าสิบองศาเซลเซียสก็มีนะ นี่อันนี้สี่สิบเอ็ดเลยนะ
ค่ะ สี่สิบเอ็ดจุดหกนี่ฮะแล้วหลังกำแพงโคนเสาของกุฏิ
ยังมีควันพุ่งขึ้นมาอีก เขาก็ลองมาขุดดูกันก็ไม่เจออะไร
เอาน้ำเติมลงไปเติมยังไงก็ไม่เต็มทีแรกคิดว่าเอ๊ะกระแสไฟหรือเปล่า
พวกไฟต่อสายดงสายดินเอาไว้อะไรไว้หรือเปล่า

นี่ก็เลยกังวลว่าถ้าเกิดโอ้โหมันพุ่งขึ้นเรื่อย
จนแบบบางทีถึงร้อยองศาเซลเซียตเนี่ย

วัน ละลดเหลือสี่สิบ

แต่ร้อนไม่มากร้อนอุ่นอุ่นนิด
ที่มีรูปเหรียญหลวงพ่อพัฒน์วางอยู่
มีน้ำไหลผ่านเป็นน้ำผู้น้ำอะไรหรือก๊าซอะไร
ถ้าความร้อนมันเพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นถึงจุด
สูงสุดของร้อยองศาแล้วกลัวจะทะลุหลังคา

ในมุมของท่านเจ้าวาดเนี่ยท่านกังวลเรื่อง
เดี๋ยวไฟมันจะไหม้ขึ้นมาเกิดความร้อนมันพุ่งขึ้นไปเรื่อย
เดี๋ยวเหรียญหลวงพ่อพัฒน์ท่านจะเสียหายหมด
หรือว่าวัดหรือว่ากุฏิไฟไหม้ขึ้นมาในยุ่ง
แต่ในมุมชาวบ้านพอทราบข่าวเขามาดูกันนะครับทุกผู้ชมครับ
คือหลายคนบอกนี่เป็นเพราะบารมีของหลวงพ่อพัฒน์หรือเปล่า

ทางวัดเองก็พยายามให้ช่างมาดูให้คนมาดู
ก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ก็เลยอยากให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยช่วยมาดูให้หน่อย
ฟังอาจารย์ออสหน่อยนะครับอาจารย์ออสบอกว่า
จุดที่เกิดความร้อนเนี่ยต้องไปดูว่าเป็นจุดที่มีไฟรั่วมาจากจุดอื่นหรือเปล่า
แล้วไปโดนเหล็กที่อยู่ในปูนหรือเปล่า
ต้องให้ช่างไฟมาตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง
ถ้าไม่เจอก็จำเป็นต้องลื้อนะ
เพื่อจะดูต้นตอเลยว่ามันมาจากอะไรกันแน่
พระแล้วก็ทาง ประสบการณ์เก่าๆหรือว่าจากเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในลักษณะนี้
ก็มาจากไฟฟ้ารั่วนะครับ
ซึ่งอาจจะเป็นไฟฟ้าที่ตำแหน่งณจุดที่เกิดความร้อนก็ได้นะครับ
แต่ว่าในเคสนี้เห็นว่าทางพระแล้วก็ทางคาราวาสเนี่ย
ให้ช่างไฟมาดูแล้วนะครับ
ก็ไม่พบว่ามีไฟรั่วอย่างไรแต่ว่าก็ยังเกิดความร้อนอยู่นะครับ
ตรงนี้น่าจะมาจาก นะฮะไฟรั่วจากที่อื่น หรือไม่นะครับ
แล้วลงกราวก็คือลงในโครงสร้างเหล็กนะครับ
ก็คือตัวคอนกรีตจะมีเหล็กอยู่
เพราะฉะนั้นถ้าไฟรั่วเนี่ยนะครับเหล็กก็จะร้อนไปด้วย
เพราะฉะนั้นตรงนี้ขอให้ช่างไฟไปตรวจเช็คอีกสักครั้งนะครับ
เพราะว่าเหตุที่น่าจะเป็นไปได้สุดก็คือไฟรั่วนะครับ อ่า

ถ้าไฟรั่วจริงมันก็อันตรายอยู่เหมือนกันนะ
คืออาจารย์ออสบอกว่าคงไม่ใช่อาถรรพ์อะไรพวกนั้นหรอก
เพียงแต่ว่าคือด้านในกุฏิเนี่ยจะมีโคนเสา

แล้วมาถึงเหล็กที่อยู่ในคอนกรีตตรงนั้นก็ได้ใช่